จ้านะคะ เอารีบเข้ามานะคะ แอดไทยรัฐนะ

เรื่องแรกก่อนดีกว่าเป็นแบบเรื่องของคนที่ชอบเสียงเพลงใช่ไหม
ถูกต้องคือหลาย ๆ คนเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเคยแบบว่า
เออเนี่ยเวลาเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยเราอยากจะแบบว่าเออฟังเพลงที่เราชอบ
แล้วก็แบบผ่อนคลายบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารของเรา
ไอโฟนบางทีมันก็แบบว่าเออเอ๊ะจะมีเชื้อโรคไหม
แล้วจะวางไว้ตรง ไหนจะตก น้ำไหม อะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็เลยนี่มีนวัตกรรม เราไปดูมาในพันทิปนะคะ
ก็เป็นการใช้ไม้แขวนเสื้อนะคะ แล้วก็เชือกฟางเท่าที่ แต่เดี๋ยวก่อน
แต่เดี๋ยว ก่อนนี่นี่ห้องน้ำบ้านใครอะ เห็น

เป็นเป็นตัวอย่างขึ้นมาว่าถ้าเกิดอันนี้เขาอยากดูซีรีส์
จ้ะ เขาก็เลยต้องใช้ไม้แขวนเสื้อ

ตก ตกแล้ว หน้าจอแตกขึ้นมาโอ้เสียตังค์หลายหมื่นแล้วทำไง อะ
เขาก็เลยเลือกที่จะเอาไม้แขวนเสื้อแล้วก็มีเชือกฟางเอามาห้อย iPad เชือกฟาง

ไม่ ได้สาหัสขนาดนี้แต่ก็พิงไว้กับกระจก ไกล

แต่บางทีมันก็ลื่นตกลงมา ได้ ไง ใช่ไหม ใช่ ไง ทำ ไงอะ
ตอนนี้มีขายแล้วด้วยคุณผู้ชมค่ะ

ฝักบัวที่เป็นลำโพง

คือคุณสามารถที่จะฟังเพลงก็ได้
คือเพลงกับน้ำไหลออกมาพร้อมกัน

ได้สมมุติเราอยากจะรับโทรศัพท์เนี้ยก็คุยได้เลย
คือระหว่างอาบน้ำเมาส์มอยคุยเรื่องนู้นนี่นั่นเนี่ย
ที่เขาบอกเนี่ยเพียงแค่เปิดบลูทูธเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นี้ที่เป็นฝักบัว
แล้วก็เราจะเปิดเพลงก็ได้ใช่ไหม
หรือว่าเราจะรับโทรศัพท์คุยกับใครก็ได้

ก็ราคาสนนราคาก็อยู่ที่ประมาณ

เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ไฮเทคอะ
ที่มันทนน้ำอะ

กี้ที่เห็นดูประมาณมี เนี่ยดูสิ การอาบน้ำคุณสนุกมากขึ้น
คุณเขาเด้งใหญ่เลยเห็นไหมคุณตัวอย่างอะ เอ
แต่เวลาคุยโทรศัพท์ต้องออกมานอกนอกน้ำนิดนึง
เขามีสีสีนะคะ มีขาวดำแล้วก็ทองเทา ใช่
หาซื้อได้แล้ว ก็จะ ได้แล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบ
สมมติชอบเราก็สามารถดีลกับบัตรเครดิตของเราผ่อน สิบ เดือนก็ได้
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ใช่ไงอ้าวเราจะเอาเงินไปกองตรงนั้นทำไม
เออใช่ใช่ใช่ใช่ ซื้อ อืมมันมีหลายอย่าง

จะได้มีอุปกรณ์แบบนี้ทั้ง น้ำและ เพลงเพราะจริงๆนะ
เออบางทีเราก็เคยเราก็เคยจะต้องแบบคุยโทรศัพท์ติดพั

ไม่ได้ต้องไปอาบน้ำแล้วอย่างเงี้ย แล้วอาบน้ำอยู่

และอีกเรื่องหนึ่งนะคะเราอยู่ในโลกของโซเชียลนะคะ

คือตอนนี้หลักใหญ่ๆเลยในการใช้ชีวิตเนี่ย

คือมีน้ำแล้วมีที่อยู่อาศัยแล้ว มีอาหาร มีอาหารแล้วมียาแล้ว ยารักษาโรคแล้ว
โซเชียลเพราะฉะนั้นคือจริงแล้วมันสำเร็จรูปไปซะทุกเรื่องนะคะ
ตอนนี้เนี่ยสำเร็จรูปขนาดที่ว่าเราสามารถที่จะหาแฟนบนโลกโซเชียลได้แล้ว
แต่อันเนี้ยคือเราจะนำเสนอแต่ถ้าจะถามเราสองคนว่าเราชอบไหมด้วยวิธีการนี้เนี่ย
เราไม่ค่อยเห็นด้วย เออเราไม่จำเราไม่ชำนาญ มากกว่า
เพราะ เราชำนาญหาแบบแมนนวล เอาเป็นว่า
เราชชำนาญแบบว่าเออเดินไปตามแหล่งชุมชนแล้วก็แบบคุณดูดิ
ใช่ แต่อันนี้นะคะเราเราหยิบยกเอ่อข้อมูลมาจากครูเคสนะคะ
คุณครูเคสเนี่ยกล่าวไว้ในไทยรัฐ ออนไลน์ เอาครู เคสที่สอนภาษาอังกฤษ
ใช่กล่าวเอาไว้ว่ายุคดิจิทัลนี้นะคะ ผู้คนเนี่ยยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของตัวเองแล้วก็เรื่องของคนอื่นว่า
เออจริง ๆ เรื่องตัวเองไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเนาะแต่วุ่นวายจากเรื่องของคนอื่น
แล้วก็เลย ไม่ค่อยมี เวลาแล้ว ก็ไม่รู้จะไปหาแฟนที่ไหน แล้วแล้ว แล้ว
เพราะฉะนั้นบริการหาแฟนออนไลน์ก็เลยตอบโจทย์มันก็เลยมีเพจเหล่านี้เข้ามา
มันจะมีเพจเข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วจะ
นี่ มีเพจเยอะมาก มีแบบว่าแม่สื่อแม่ชัก เอาแบบตรงๆเลย ให้ดูนะนี่ไงเออ
โปรโมทเพื่อนโสดแต่ต้องถามเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนเขาฟ้องอ่า

แล้วก็ค่อยลองคุยกันก่อนแล้วก็นัดเจอกันอีกทีนึง

เอาอาจจะจริงไม่จริงตรงนี้เราต้องเนี่ยเป็นข้อควรระวัง
ว่าถ้าเกิด เขาไม่พูดข้อมูลจริงเนี่ย นี่นะ
แล้วเป็นมิจฉาชีพเนี่ยเราก็อันตรายเหมือนกัน

สมมติเขาบอกข้อมูลจริงเอ่อหน้างานนะ

คุณเจี๊ยบบอกว่าพี่ศรีดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ศรี

องค่ะ อีกประมาณไม่เกินสิบวันเขาจะคลอดแล้วค่ะ คุณเจี๊ยบ
ดูบวมแล้วคือเหมือนกับใกล้แล้ว

กับเรื่องการ การหาคู่ออนไลน์ก็คือว่า เออ
จ้ะ ถ้าเกิดใครที่เอ่ออยากจะไปลองดูอย่างเงี้ย
คือในยุคสมัยนี้นุ้ยก็ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ที่
ถ้าเกิดเราไม่มีโอกาสที่จะไปแบบว่า
ไปไปเรียนคอร์สต่างๆ เพื่อจะเจอ
คนใหม่ๆอย่าง เงี้ย อืมเราก็หาจากทางนี้ได้แต่ก็ต้องระวังไง คุณ เขา
ไม่แล้วโลกมันเปลี่ยนไปจนถึงขนาดที่เราจะต้องหาแฟนในออนไลน์แล้วใช่ปะ
คือเราชอบเป็นอนาล็อกก่อนการหาแฟนแบบอนาล็อกอยู่เลยอะ
คือเจอเองอะไรเองสัมผัสได้ดูพูดคุย
ก็ไม่ก็เจอกันออนไลน์ก่อนแล้วค่อยไปเจออนาล็อก

เพราะฉะนั้นนุ้ยก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมว่าคนไหนโสด คนไหนว่าง คนไหนอยากที่จะแบบว่า เออ โปรโมตตัวเองว่าฉันว่างอยู่

เดี๋ยวเราให้ โปรโมทเลยแล้วเดี๋ยวเราออกอ่านออกให้ อ้าว อ๋อโปรโมท

มาอย่างนี้เออจะได้ดูไม่หยาบคายถูกไหม ใช่

จิ้มลิ้มข้อ เสีย เออ เออเมา ชอบนินค่ะก็เราก็ไม่ต้องพูดนิน
ชอบนิน อ๋อเครื่องประดับ
ที่เป็นสีนิน ไม่นินทาค่ะ
แล้วก็เออแต่ว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเดือดร้อนนะ คะ ที่ผ่านมานะคะโปรไฟล์ในการนิน จริง นะ
ตัวเองอะเดือดร้อนมาตลอด ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนค่

เพราะฉะนั้นก็บอกให้สรุป

แล้วเวลาไปนัดแนะเจอกันเนี่ย

เข้าใจป่ะคือบางที ไปนัด กันโดยที่พ่อ แม่ไม่รู้ว่า แล้ว พอเกิดอะไร ขึ้นล่ะเอานี่จริงๆ นะมันเยอะหลายหลาย อ๋อใช่ใช่ใช่ใช่ เออแล้วเรา ก็ไปเจออืม

ใช่บอกนิดนึงว่าเดี๋ยวไปเจอเพื่อน

เออเพราะคุณพ่อคุณแม่เขาก็เป็นห่วง

ไม่ได้ไม่ได้จับหรอกแต่ก็สะกิดสะกิดว่าเออพี่โอเคไหมคะ
เออ แล้วก็โอเคมาจนถึงตอนนี้ สิบ กว่าปี
ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาด้วยแหละคุณผู้ชมจ๋า
ใช่ นะแต่ก็หวังว่าจะได้เจอคนดีๆแล้วกันนะคะ ค่ะ
ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาฟินกับขนมไทยกัน

ขนมถ้วย แล้วก็อะไรนะ อะไรอีกพูดสิ อืมแล้วมีอะไรอีก

ขายตรงชลบุรีขายตรงชลบุรีอะไร
หนองมนฮะอะอะไร อะไร อะไรเออหนองมนอะไร ตรงนั้นอะไร
ข้าวหลาม อ่าสามอย่างนี้เราจะมาทำให้อร่อยขึ้นได้อย่างไรสักครู่ค่ะ เออ